กระทรวงแรงงานก็เตรียมที่จะประชุมคณะทำงาน
เพื่อพิจารณาให้ศัตยาบันอนุสัญญาฉบับที่ หนึ่งร้อย
ว่าด้วยการเลือกปฏิบัติในการจ้างงานและอาชีพ
เพื่อแก้ปัญหาการค้ามนุษย์และแรงงานผิดกฎหมายในเดือนมีนาคม
เสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบภายในเดือนเมษายน
โดยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการทำหนังสือเวียน
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การยืนยัน
สอดคล้องของกฎหมายกับอนุสัญญา
ซึ่งภายหลังจากที่ได้ศึกษาวิเคราะห์แล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็จะจัดประชุมคณะทำงาน
เพื่อพิจารณาให้ศัตยาบันอนุสัญญาฉบับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด

จากนั้นจะเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ

และภายหลังคอรมอให้ความเห็นชอบแล้ว
ถึงจะมีหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศ

สำหรับสาระสำคัญของอนุสัญญาฉบับที่

แก่เสรีภาพในการสมาคมและการรับรอง
มีผลจริงจังสำหรับสิทธิในการต่อรอง
การขจัดการใช้แรงงานบังคับในทุกรูปแบบ
การยกเลิกอย่างได้ผลต่อการใช้แรงงานเด็ก
และการขจัดการเลือกปฏิบัติในการจ้างงานและประกอบอาชีพ
อนุสัญญาฉบับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เป็นหนึ่งในแปดอนุสัญญาหลัก
กระทรวงแรงงานพร้อมดำเนินการ
บนพื้นฐานทางสังคมเชื้อชาติสีผิวเพศศาสนา

ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมความเท่าเทียมในโอกาส
และการปฏิบัติในการจ้างงานและการประกอบอาชีพ